หลังจากที่เมื่อวานนี้ตำรวจปราบปรามได้คุมควบคุมตัว
พันธบทโทบัญญินตั้งพากร อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
เพื่อสอบสวนปากคำในคดีร่วมกัน
ฆ่านายชูวงแทร่ตั้งอดีตนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่
ก่อนที่จะคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังเป็นผลัดแรกเมื่อเช้านี้นะครับ
โดยสารก็ได้ใช้เวลานานกว่า สี่ ชั่วโมงครับ
ในการพิจารณาคำร้องก่อนอนุญาตให้ประกันตัว
โดยตีหลักทรัพย์ สอง ล้านบาท
โดยพันตำรวจโทบัญญินก็ได้พูดกับผู้สื่อข่าวเป็นครั้งแรกหลังจากการถูกจับนะครับว่า
นี่คือการดิสเครดิตในตัวเขา

มั่นใจไหมครับว่ายังบริสุทธิ์อยู่ครับพี่
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ

อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
อดีตนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่
พันตำรวจโทบัญญินตอบคำถามสื่อด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม
และมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ซึ่งบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของนายชูวง
หลังศาลจังหวัดพระขนงมีคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว
โดยตีราคาประกัน สอง ล้านบาท
พร้อมเงื่อนไขให้มารายงานตัวตามนัดทุก สิบสอง วัน
และห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
ในการพิจารณาคำร้องขอฝากขังของตำรวจกองปราบปราม
และคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวที่ทางครอบครัวของพันตำรวจโทบัญญินยื่นมาในครั้งนี้
สารใช้เวลาพิจารณานานกว่าสี่ชั่วโมง
กว่าจะมีคำสั่งออกมาดังกล่าว
และก่อนหน้าที่พนักงานสอบสวนของกองปราบปราม
จะควบคุมพันตำรวจโทบัญญินมาสาร
พันตำรวจโทบัญญินได้เปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรก
พร้อมตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการทำคดี

และมีความเป็นไปได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าจะบังเอิญอยู่เหมือนกัน
ว่าทำไมสอบสวนมาครบหนึ่งปีแล้ว
ถึงได้พยานหลักฐานในวันที่

ผมดูแล้วมันเป็นขบวนการที่ต้องการทำ

ด้านพันธบรวจเอกจิรพบภูริเดชผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบราม
ในฐานะผู้ทำคดีได้ชี้แจงเกี่ยวกับข้อสงสัยนี้
ว่าการทำคดีดังกล่าวไม่ได้ล่าช้า
แต่เป็นเพราะต้องใช้เวลาในการรวบรวมพยาหลักฐานบางรายการ
ซึ่งกองปราบปรามต้องหาเพิ่มเติม
อีกทั้งหลักฐานบางรายการต้องประสานขอจากหน่วยงานของรัฐ
ที่มีขั้นตอนที่ยุ่งยากและล่าช้า
แต่โดยรวมในการทำคดีลักษณะนี้ที่มีความซับซ้อน
และเป็นคดีที่มีบุคคลสำคัญเข้ามาเกี่ยวข้อง
ต้องดำเนินคดีด้วยความระมัดระวังรอบครอบ
ซึ่งหากรวมระยะเวลาในการทำคดีก็เพียงแปดเดือนเท่านั้น
สำหรับในคดีนี้จะมีผู้ต้องหารายอื่นอีกหรือไม่นั้น
ต้องรอพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ก็ไม่ได้สร้างความหนักใจเกี่ยวกับรูปคดีให้ทั้งตำรวจและครอบครัวของนายชูวง
เพราะทั้งหมดนั้นเชื่อมั่นในพยานหลักฐานที่มี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน